เขาบอกว่าสมแล้วกับคำที่ว่าไม่หล่อแต่อร่อย
นะคะสำหรับพี่โอ๊ตปาโมดปาธานนั่นเอง

ใครจะรู้ว่าเห็นฮาแบบนี้นะเดินสาย

จริงรับงานเยอะขนาดนี้พี่ว่าน่าจะผอมได้แล้วนะ

เนี่ยพี่โอ๊ตนะวันหนึ่งคุณงานบางวันเนี่ยรับสองงาน

ตอนนี้งานนะคุณคิวยาวไปจนถึงช่วงเดือนมีนาคม
แถมยังมีคอนเสิร์ตรอเจาะคิวแบบจองตัวเป็นสิบเวทีอีกด้วย
งานนี้ค่ะพี่โอ๊ตก็ยังยินดีรับงานได้อีกนะ
เขาว่าอย่างนั้นถือว่านี่เป็นช่วงกรอบโกย

เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำงานอยู่ตรงนี้ได้นานแค่ไหน
ส่วนแฟนสาวนอกวงการค่ะคบกันมานานกว่าสิบปีเลยทีเดียว
บอกเลยว่าต่อให้ทำงานเยอะแค่ไหนก็ไม่มีการงอนกันอยู่แล้วค่ะ

ก็มีนายันจบมีนาก็เจ็ดวันทุกวันครับ

แต่ว่าเมษาพฤษภาก็ยังมีแต่ก็ยังหลวมอยู่

ไหวฮะไหวฮะก็ยังรับได้อยู่นะครับ
สำหรับนะฮะเจ้าภาพทุกคนนะครับ
หรือว่าพรีเซนตรงพรีเซนเตอร์ก็รับไหวอยู่
บางทีก็มีงานกลางคืนกลางวันก็เติมได้
หรือบางทีมีกลางวันกลางคืนก็รับเพิ่มได้

คือมันสนุกตรงที่เราไม่รู้ว่าเราจะอยู่ตรงนี้ได้อีกนานอีกเท่าไหร่
เรารู้สึกว่าฉะนั้นตอนนี้มันเป็นโอกาสแล้ว

คือตอนนี้ชีวิตร่างกายอยู่ได้ด้วยยานะฮะ

เจอกันประมาณแบบสี่ห้าวัน

เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาว่างก็อาจจะไม่ค่อยมีเหมือนกัน

ต่างทำงานแต่ว่าเติมเต็มให้กันและกันเวลาที่ว่างนะคะ

ก็จ้างได้นะคะคนต้องกินต้องใช้
อคือเขาก็ขยันมากเลยนะ

ก็จ้างเขาได้อีกเออนี่ไม่รู้ว่าจะขยันเมคมันนี่